เพราะว่ามีหวานใจตัวจริงให้รักอยู่แล้วนะคะ
กำลังจะมีข่าวดีเร็วนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ
แต่ก่อนจะไปข่าวดีมาดูซิงเกิลเขาก่อนค่ะ

ก็มาโปรโมทกับบันเทิงไทยรัฐของเรา
ได้น้องก้าวสุภาษารามาเล่นให้นะคะ
แล้วก็บอกถึงข่าวดีที่หลายคนรอคอยอยู่ว่า
จะแต่งเมื่อไหร่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ดีวิวากับแฟนสาวนอกวงการชื่อว่าคุณเก๋นะคะ
เขาคบกันมาเก้าปีนะคุณยาวนานมาก
เห็นว่าจะจัดที่กรุงเทพหรือว่าจะเป็นบ้านเกิดที่เชียงใหม่
เดี๋ยวรอดูอีกทีไปฟังพี่หนึ่งกันเลยค่ะ

คือรวมกันอยู่ปีนี้หมดเลย
ใช่ จะสละแล้วฮะ สละโสดแล้ว จริงๆคบมานานมาก
ปีแล้วว่าจะเป็นช่วงพฤศจิกา อันนี้แน่นอนชัวร์

ก็เป็นปีที่เก้าไง ไม่ปล่อยให้สิบแล้วล่ะ
ก็ต้องเป็นเพื่อนคู่ใจกันเป็นเพื่อนคู่คิดกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็เติมเต็มช่องว่างให้กันแล้วก็มีช่องว่างให้กันด้วย
แต่งที่กรุงเทพครับแล้วก็อาจจะมีงานเลี้ยงที่เชียงใหม่อะไรอย่างนี้